ต่อที่หน้าจอทีวีพลเอกประยุทธ์เชิญไปทำงานได้เลยฮะ

แต่เป็นการที่คนหน้าเหมือนลุง
คนหน้าเหมือนลุงเนี่ยมีการศักยันต์เต็มตัวและเป็นยันขนาดไหน
พุทธคุณคุ้มภัยยิงยังไงก็ไม่ตายฮะ
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
ยอมเป็นเสือที่เงียบเหงานะครับ ดีกว่าเป็นหมาที่เห่าหอนนะครับ
ฝากไว้ให้คิดนะครับยุคนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ค่ะอันนี้ก็ยิงไม่เข้านะคะ ถ้ารีวิว

ขอหน้า ดูพร้อมกัน
อันนี้ก็ยิงไม่เข้าค่ะพุทธคุณคุ้มภัยมาก
ยิงไม่เข้าค่ะนะฮะจิ้มไปจิ้มมาแหงนมาที่หน้า
โอ้โหเหมือนมากเหมือนมาจากแบบเป็นโลกคู่ขนานอะ
หน้าตากีบจมูกเหมือนกันเป๊ะยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ
แล้วขอโทษนะคนดูล้านสองเข้าไปแล้วไอ้ที่คลิปยิงไม่เข้านะครับ
คลิปนี้เนี่ยหลายคนมองว่านี่มันคือฝาแฝดแท้เลย
บอกบางท่านบอกนี่ลุงตู่ผอมลงไปหรือเปล่า
บอกนี่ระวังตัวไว้นะช่วงนี้การเมืองเขาเข้มข้น
เดินออกไปไม่ดูตาม้าตาเรือแหละ

ชุดที่ใส่ที่ห้ามลุงใส่เลยสองชุดนะ

เดี๋ยวมีคนแถมมาฝากหน่อยไปถึงไอ้ตัวจริงหน่อย
และที่สำคัญน่าตลกไปกว่านั้นก็คือ
มีคลิปติ๊กต๊อกประยุทธ์จันโอชา

มาเม้นด้วยบอกว่าคุณเป็นใคร

แล้วมึงเป็นใครกันแน่ โอ้โหแต่คลิปที่ดังมาก่อนหน้านั้นแล้วเออผมเพิ่งจำได้เออเราเคยนำเสนอข่าวนี้ เฮ้ยขนลุก
ว่ามีลุงคนนึงเนี่ยหน้าเหมือนลุงตู่ตอนปอกอะไรนะไอ้ ฝรั่ง ทานอะ ตอนนั้นเนี่ยคนดูเนี่ยประมาณสักเก้าล้านกว่าแล้ว ฝรั่งเหรอคะ อ่า
เออเออเหมือนจริงๆนะฮะแต่ที่พีคคือพีคเนี่ยนอกจากสักยันต์ยิงไม่เข้าแล้วพีคไปกว่านั้นคือลูกสาวของคุณลุงท่านเนี้ย
สวย ลูกสาวของคุณลุงนี่ลูกสาวลุงเหรอหน้าไม่เห็นเหมือนลุงเลยเออลูกสาวสวย อ่า เออ

ไม่ได้บอกไว้ ติ๊กตอกกากะทิ ติ๊กตอกกากะทิ นะฮะลูกสาวของคุณลุง เออขอขอขอหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
ดูลุงแน่ใจนะพี่สาบานไหมคะ
บ แล้วเวลาคนโพสต์คือลูกสาวจะเป็นคนโพสต์ว่าคุณพ่อไปทำไร่ไถนารถถงรถไถคุณลูกสาวเมื่อสักครู่นี้เป็น คนโพสต์ แข็งแรงอะ
โอ้โหอายุยังไม่น่าไม่เยอะมากเท่าไหร่หรอกแต่แข็งแรงมากๆจับรถไถเนี่ย ที่ดินเท่าไหร่ได้ สี่ห้าไร่เป็นอย่างน้อย
นี่แขนต้องแข็งแรงขาต้องแข็งแรงมาก โอ้แข็งแรงมากเลยครับ สบายสบายเลยทำเองกับมือเลย
พ่ออะไรนะฮะ แข็งแรงมากเลยครับพ่อ เรียกพ่อเลย แต่ลูกสาวน่ารักจริงๆลูกสาวหน้าตาดีนะฮะ เรียกพ่อ
นี่ก็คือเป็นคลิปที่โหสะท้านสะเทือนเหลือเกินว่าคุณลุงเนี่ยหน้าตาเหมือนลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชามากมายก่ายกองจริง
ริงเฮ้ยคนนี้เปล่าที่คนที่เขาใส่ชุดทหารไปออกทีวีบ่อยๆอะเอ้ยไม่ไม่อะไรพูดเหมือนลุงตู่อะคนละคนกัน

ส่วนลุงเยาเนี่ยก็คืออยู่คณะ

ตอนนี้เนี่ยไม่เหมือนตรงไหน

สามคน

ไม่กล้าเอาปากกาวงเลยเพราะมีความละไม้

หวังว่าข่าวนี้ตัวจริงจะไม่ได้ดูนะ

แล้วตัดต่อไปเรียงภาพแบบนี้โอ้โห
ทำไมไม่เลียงภาพใส่ชุดทหารเอาไว้สุดท้าย
หรือไว้ เออไว้ตรงกลางก็ได้ อืม

แสดงว่าโอกาสที่เราจะมีคนหน้าเหมือนกับเรา